มาเริ่มต้นกันที่พิธีกรสายฮาแต่ไม่รู้ว่างานนี้จะฮาออกหรือเปล่า
คือแบบนี้นะคุณมันมีแฟนคลับคนหนึ่งเนี่ยที่เขาชื่นชอบพี่เป๊กกี้ จ้ะ
เก็บเอาพี่เป๊กกี้ไปฝันว่ามีอะไรด้วย

พร้อมกับมาคอมเมนต์ด้วยข้อความอนาจารย์ที่ไม่สามารถที่จะพูดออกอากาศได้จริงนะคะ
อยากจะรู้เหลือเกินว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะ
เดี๋ยววันนี้เราจะวีดีโอคอลคุยกันสดกับพี่เป๊กกี้เลยนะคะ

โอ๊ยสวยมากเลยข้างหลังคืออะไรคะยังไง

เข้าใจอะเนาะความสวยความเซ็กซี่เนี่ย

ก็เลยส่งข้อความคอมเมนต์ไปหาเลยคุณ

ใช้คำว่าคนที่มีความแบบว่า

อยากจะแคะแดดแคะแดดกับเรา ค่ะ
อยากจะชูแวบกระรึบแรบกับเรา
แต่ว่าตอนแรกที่อ่านเห็นข้อความ

พี่เป๊กกี้เดี๋ยวโกรธไหมอะ
เพราะว่าเห็นพี่เป๊กกี้แชร์มา

พี่เป๊กกี้โกรธป่ะเอาจริง

คนที่แบบว่าเซ็กแอปเพียวขนาดนั้นน่ะ
คือเป็นคนเฮฮาปกติเลย

อาการยั่วยวนผู้ชายเนี่ยคงจะเรียกได้ว่า

จะใช่เราอะคือทำไมต้องเป็นเรา
คนที่เขาอยากจะมาเรื่องเพิ่มเกิมกับเรา

แล้วก็มีอาการว่าแอบกลัวเล็ก
แบบตัวที่ว่าแบบเฮ้ยโพสต์แบบ
มันช่างเป็นถ้อยคำมหัศจรรย์จริง ๆ เลย ที่ไม่ เคย ค่ะ ค่ะ

แต่ว่าถ้าชื่นชอบกันก็ อยากจะให้แบบชื่นในเลเวลที่ลดต่ำลงมากว่านี้อืม

ถ้าแบบนี้เป๊กทัชไม่ไหวจริงๆเพราะว่ามันมันมันมัน hardcore ไปหน่อย
มนุษย์ปกติที่ไม่มหัศจรรย์เหมือนคุณ
จะไม่ใช้ถ้อยคำในการโพสต์กับคนที่เขาชื่นชอบแบบนี้

มันเป็นครั้ง แรกหรือเปล่าพี่? อย่างนี้ไปหน่อยเรา
ครั้งนี้พี่เคยเจอครั้งแรกหรือเปล่า
เป็นครั้งแรกค่ะที่โดนแบบนี้
ยังไม่เคยเจอข้อความอะไรขนาดนี้ใช่ไหมคะ

คือน้อยแล้วนะคะจริงๆแล้วมีเยอะกว่านั้นอีก

ตอนนี้พี่เป๊กกี้ให้แฟนได้ดูคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาไหม
แล้วแฟนพี่เป๊กกี้เขารับได้ไหมเขาว่ายังไงบ้าง

เขาห่วงไหม ค่ะ

คือแอบขำกันก่อนเลยอันดับแรกเราขำแล้วก็แอบคิด แล้วก็เป็นห่วงว่าแบบเอ๊ะเวลาไปไหนหลังจากนี้เราจะระแวงหรือเปล่าว่า คนที่มาขอถ่ายรูปกับ
เราคือคุณหรือเปล่าอย่างเงี้ย ค่ะ โอ้ เนาะเนาะแบบช่วง
ชุลมุนชุลมุนอะไรแบบเนี้ย อ่าแล้วเรื่องนี้ฟ้องไหมพี่ จะตามหาตัวไหมว่าเป็นใครหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่พี่
จะดำเนินคดีไหมหรือว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ เอ่อณตอนนี้เป๊กว่า
น่าจะน่าจะเฝ้าสังเกตการณ์ก่อนนะคะว่าว่าเป็นแบบไหน
ค่ะถามเรื่องของการดำเนินคดีเป๊กยังไม่อยากดำเนินคดี
ค่ะเป๊กว่ารอดูกันก่อนแต่ฝากรบกวนถ้าดูอยู่ก็คือ
อย่าอย่าไปกว่านี้คือเชื่อชอบจริงจริงก็ใช้ถ้อยคำที่สามารถ
คุยกันได้มากกว่านี้ค่ะคือเป๊กก็ยังไม่อยากกล่าวโทษ

ที่วิดีโอคอลมาให้สัมภาษณ์กับเราในวันนี้เคลียร์ชัด

นะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีสนุกมาก คือได้ช่วย ฝากบุญนะคะ ขอบคุณ ค่ะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวติดตาม แน่นอนขอบคุณค่ะพี่เป๊ก กี้ ค่ะพี่

เคลียร์ชัดเลยนะคะคุณว่าตอนนี้เนี่ย

คือจะบอกว่าพี่เป๊กกี้เนี่ยนะเคยเจอตัวจริงเขา
ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงสายฮาก็ตาม

ก็อาจจะชื่นชอบไปในแนวนั้นหรือเปล่า

วันนี้ไม่โกรธและไม่คิดจะฟ้องร้องนะคะคุณผู้ชม

แฟนเนี่ยรับรู้แฟนบอกว่าขำ

เพราะว่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันแล้วแฟนก็รับรู้แล้วด้วย

อก็เป็นผู้หญิงเขาคุณคุณ

ทำอะไรค่ะก็ให้เกียรติเธอนิดนึงแล้วกันนะคะ